ตำนานบทใหม่กันบ้างดีกว่าค่ะ

นี่แต่ก่อนนะไปสร้างวีรกรรมมา

สตาร์ทมอไซค์ โดดลงน้ำ

บอกว่าล่าสุดไปสตาร์ทมอไซค์ในน้ำ

คุณนี่เก่งนะเอาสองอย่างมารวมกัน
สองอย่างนี้เลยกลายเป็นไวรัลนะคะทั่วโซเชียลเลยนะคะ
อย่างที่เราทราบกันดียังจ้ะยังโบโจ๊เพียงเท่านั้น
ล่าสุดค่ะมีตำนานหมดใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งนะ
เมื่อหนุ่มโตโน่เล่นคอนเสิร์ตที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่บางแสน
แล้วมีแฟนคลับที่เดินทางมาจากจังหวัดสระแก้ว
เพื่อมาดูเจ้าตัวเล่นคอนเสิร์ตโดยเฉพาะเลย
งานนี้มีชาวเน็ตได้เผยคลิปนะคะตนกับแฟนคลับหน้าเวที
จากนั้นค่ะโตโน่คุณผู้ชมค่ะถอดรองเท้า
บ้านคอยเรียกเกิบ รองเท้าเนี่ยให้แฟนคลับคนดังกล่าวไปเลย
เมื่อวานนี้ค่ะได้เจอตัวหนุ่มโตโน่เจ้าตัวก็เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้ฟังนะคะ
ว่าไม่มีการเตรียมอะไรทั้งนั้นนะครับ
บอกเนี่ยผมมารักแฟนคลับของผมอยากให้เขามีความสุข
แฟนคลับเดินทางมาไกลค่ะ
ก็เลยมอบรองเท้าคู่โปรดให้ไปซะเลย
พร้อมกับขอบคุณเอฟซีที่รักกันนะคะ
คอยซัพพอร์ตมาตลอดแบบนี้ค่ะ
ไปฟังเสียงหนุ่มโตโน่กันนิดนึงนะจ๊ะ
ผมรักเขาผมก็อยากให้เขามีความสุขครับ

ขับรถมาจากสาแก้วแล้วก็

แค่ให้รู้ว่าทุกอย่างที่ทำมันเป็น
มันมาจาก ความรู้สึก

เอาของฝากมาให้ที่หน้าเวทีครับ

แล้วเห็นเขาร้องไห้แบบดีใจครับ

เขาบอกว่าเขา มาจากสาแก้ว
ผมก็เลยไม่รู้จะ ใช่
ใช่แล้วก็เราก็รู้ว่าเออเรา

เดี๋ยวมันจะไม่ครบคู่นะคะเออนะ

เขารักแฟนคลับของเขามากโตโน่อะ

หนุ่มโตโน่ค่ะบอกว่าก็ได้เห็นข่าวค่ะ

เป็นห่วงพี่เพื่อนศิลปินที่ร่วมอาชีพเหมือนกัน
ส่วนตัวค่ะคิดว่ารับมือได้นะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มก็แล้วกัน

เมื่อวานนี้ค่ะได้เจอตัวขอคว้ามับเลย

คว้ามับเลย คว้าแขนมานิดนึง

คืออย่างนี้คุณผู้ชมภาพยนตร์เรื่องล่าสุดค่ะของหนุ่มโอ้เนี่ยก็คือเรื่องขุนพันสามใช่ไหม
เรื่องนี้หนุ่มโอ้เขาตั้งใจเพื่อเป็นแฟนจอเงินมากเลยนะคะ
ไม่อยากให้พลาดชมกันนะคะแฟนรอติดตามนะจ๊ะ
ส่วนที่หลายคนชมว่าที่ภาพยนตร์เนี่ยนะรวมคนหล่อเอาไว้
ภาพยนตร์เรื่องนี้เขารวมคนหล่อเอาไว้บอกเลยค่ะหล่อทุกคน

ท่านขุนอนันดานี่ไงดูแลกล้าวใจ

รูปพรีเวดดิ้งออกมาแล้วฉันก็ใจสลายอยู่เบา

ยังชื่นชมทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่มาก
อยากจะให้ดูจริงกับภาพยนตร์เรื่องขุนพันสามจ้า
โอ้โหครับก็หล่อตั้งแต่ท่านขุนแล้วฮะ
ก็คือแต่ว่าก็เป็นทีมงานที่สุดยอดครับ
ไม่ใช่แค่หล่ออย่างเดียวก็เต็มที่กันมากๆแล้วแบบโอ้โหเจอเราไปถ่ายก็วันที่ร้อนที่สุดในเมืองไทยเลยครับ
พันธุ์ไม่ต้องห่วงเรื่องเอฟเฟกต์เรื่องสลิงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผมเจอครบเลยฮะระเบิดด้วย
ระเบิดป่าเผากระท่อมเนี่ยต้องมานะสำหรับขุนพันสาม
ไปติดตามกันได้นะคะในโรงภาพยนตร์จ้ะ
แต่ล่าสุดทำเอาแฟนนะนะต้องออกมาปกป้องเลย

หลังมีคนตั้งกระทู้ว่าอุ๊ยมาริโอ

แฟนนะเอามาลงหน้ากลมก้นใหญ่ร่างหนา

อยากเห็นคนที่ตั้งกระทู้นี้มากเลย
เออนะฉันสะเทือนใจนะ
คุณผู้ชมค่ะงานนี้ทำเอาเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงที่เห็นกระทู้
ก็เข้ามาคอมเมนต์ปกป้องกันเป็นจำนวนมากเลย
ไม่ว่าจะเป็นนุ่มบอยปกรณ์นะคุณผู้ชม
นี่นะคะแล้วแจ็คแฟนฉันนิกกี้ณฉัตรคาริสาสปริงเก็ตนะคะคุณผู้ชมเนี่ยเขาก็มาออกออกมาปกป้องกัน

แจ๊คบอก ใช่ จริงเหรอด่าแจ๊คได้ใช่ปะ
บอกว่าโอ้นิสัยดีมากอย่าไปด่าโอ้อยากด่าเนี่ยมาด่าผมดีกว่า

รถทัวร์ก็เลยเลี้ยวเลยเลี้ยวไปด่าแจ๊คเลย

ถ้าเป็นแฟนคลับจริงจะไม่ทำแบบว่าทำกระทู้แบบนี้มาตั้งกัน
อีกอย่างเมื่อวานนะหนุ่มมาริโอออกงานคุณผู้ชมบอกเลย
คอนเฟิร์มจากนักข่าว เป็น

แล้วก็น้องเบ้นเนี่ยน้องรถเบ้นของเราไปเจอตัวจริง
คุณผู้ชมหล่อมากนะคะ

หล่อแบบสาวเหนือว่าไงเห็นแบบนี้

หล่อมาตั้งนานแล้วนะคุณผู้ชมก็ติดตามผลงานเขาด้วยแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมคะข่าวเมื่อสักครู่ช่วยนับด้วยว่ามีคำว่าหล่อกี่คำค่ะ